ขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่าเราไปดูผลกระทบที่เกิดจากพายุปาบึกในช่วงของเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาหน่อยแม้ว่าตอนนี้จะลดความเร็วลงเป็น depression แล้วก็ตามเนี่ยนะคะ แต่ว่ายังส่งผลกระทบในอำเภอต่างๆ ของจังหวัดสงขลาหลายพื้นที่ทีเดียวนะคะ
ซึ่งทางด้านนายนพพรหนูเพชรนายอำเภอสถิงพระจังหวัดสงขลานะคะก็พูดถึงว่าพื้นที่นี้ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งค่ะ
ที่ได้รับผลกระทบจากพายุ จึงได้ร่วมกันกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้บริหารท้องถิ่น ทหารกำลังอาสารักษาดินแดนนะคะ
ขอความร่วมมือประชาชนในอำเภอสถิงพระแปดตำบลสี่สิบหกหมู่บ้านที่อาศัยอยู่ริมชายฝั่งให้อพยพไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยค่ะ
พร้อมกับอำเภอสิงหานครด้วย
ส่วนที่อำเภอระโนธจังหวัดสงขลาสถานการณ์ที่ผ่านมานี่นะคะมีลมกระโชกแรงค่ะ
ทำให้ต้นไม้ล้มขวางถนนทหารเรือก็เร่งตัดต้นไม้เพื่อให้รถนั้นสัญจรไปมาได้สะดวก
ส่วนพื้นที่ตำบลบ้านขาวอำเภอระโนดริมทะเลสาบสงขลาก็มีลมและคลื่นลมแรงอยู่
โดยนายวีรนันเพ็งจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ลงพื้นที่สำรวจความเสียหาย
ในพื้นที่ต่างของพี่น้องประชาชนภายในวันนี้แล้วนะคะ
ค่ะ ซึ่งทางด้านหน่วยกู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเซียเซี่ยงตึงหาดใหญ่เนี่ยนะคะ
ก็ต้องช่วยกันค่ะต้องไปตรวจเช็คต้องจัดเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้
สำหรับภารกิจเข้าสนับสนุนแล้วก็ต้องไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยจากพายุปลาบึกด้วยนะคะ
โดยมีการจัดเตรียมทั้งเรือท้องแบนอุปกรณ์ในการช่วยชีวิตเครื่องตัดทาง
รวมถึงครัวสนามพร้อมกับกำลังเจ้าหน้าที่อีกกว่ายี่สิบนายค่ะ
โดยมีเป้าหมายอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ส่วนนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ขณะทหารจากกองพันทหารปืนใหญ่ที่ห้า
เข้าอบพยพประชาชนภายในวัดหัวคุ้งตำบลท่าบอนอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาที่ติดอยู่ริมทะเลนะคะ
ขณะอยู่ระหว่างการจัดการงานศพก็ทำให้ญาติพี่น้องต่างพากันร่ำไห้นะคะ

เพื่อไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยก็คือที่ศูนย์อพยพ
ขณะที่จะต้องทิ้งศพเอาไว้เพื่อบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยจำเป็นจะต้องอบพยพออกไปให้เร็วที่สุด
เพราะว่าพื้นที่นี้ก็คาดว่าน่าจะได้รับผลกระทบหนักที่สุด

เพราะติดอยู่กับจังหวัดนครศรีธรรมราชที่พายุนั้นพัดเข้ามาก่อน

ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการอบพยพไปในที่ที่ปลอดภัย
และนอกจากนี้ก็ยังมีพื้นที่ในอำเภอจนะอำเภอเทพา
ก็ต้องเคลื่อนย้ายประชาชนออกไปด้วยนะคะ
จังหวัดสงขลาก็โดนอิทธิพลของพายุโซนร้อนปลาบึก
ก่อนที่พายุมันจะขึ้นที่นครศรีธรรมราชใช่ไหมฮะ
ดังนั้นก็ได้รับอิทธิพลมาตั้งแต่ช่วงวันที่สามมกราคม
และก่อนจังหวัดนครศรีนะครับ